ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นครูลงโทษเด็กนักเรียนนะฮะ

อันนี้ไม่ใช่ข่าวซ้ำเมื่อสองสามวันก่อนที่ว่าหวด

แต่ว่าคนที่เห็นคลิปบอกว่าโอ้โหเด็กก็ไม่เบาเหมือนกัน

เดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะ

เพื่อนของน้องเขาเอามาโพสต์ ค่ะ
อาจารย์เนี่ยมาถามตะโกนถามนะประมาณว่าสูบบุหรี่หรือเปล่า

แล้วก็ทำเป็นท่าสูบบุหรี่แบบพ่นลมแล้วใส่หน้าอาจารย์

อาจารย์ก็เนี่ยฮะกระชงกระชากคอเสื้อจับหัวเด็กฟาดกำแพง
เนี่ยเพื่อนที่ถูกกล่าวหาสูบบุรี ตอนนี้นะ บอกว่าโอ้โหตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แถมพออาจารย์ทำร้ายแบบนี้แล้วอาจารย์ยังขู่อีกบอกว่า
นี่เคยต้องโทษขึ้นศาลมีคดีมาแล้วนะจนพ่อต้องประกันตัวมาแล้วนะ
นี่อาจารย์พูดเองเลยเหรอคะ เหมือนกับขู่ให้รู้ว่าเฮ้ยอย่ามาเล่นกับ
ถึงขั้นที่มีคนเอารูปอาจารย์คนนี้ไปไปแชร์ทางสังคมออนไลน์เลยนะโอ้โหนะฮะ
กระแทกกำแพงใช่ไหมอันนี้มันโหดเลยนะทำร้าย
จับฟาดจับกระแทกกำแพงอย่างเงี้ยนะฮะ
ข้อข่มขู่นี่รูปอาจารย์นะฮะก็มาแชร์กันนะครับ
แต่ว่าในอีกมุมนึง หลายคนก็บอกว่า เด็กนักเรียนคนนี้ก็ไม่เบาเหมือนกัน
ลักษณะก็ไม่เหมาะสมเหมือนกันไปพ่นลมใส่หน้าอาจารย์เหมือนทำท่าสูบบุหรี่อย่างนี้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับเพื่อนของน้องนักเรียนชายชั้นม
ที่ถูกอาจารย์คนนี้ ต้องใช้คำว่าลงโทษหรือว่า ทำร้ายร่างกายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
เพื่อนบอกว่าวันนั้นอาจารย์เนี่ยมาไล่สอบถามเด็กนักเรียนชายว่าสูบบุหรี่กันหรือเปล่า
ก็บอกกันไปว่าไม่ได้สูบนะครับแต่ว่าเพื่อนเนี่ยที่ถูกอาจารย์ทำแบบเนี้ย
ที่บอกไม่ได้สูบเหมือนกันเนี่ยได้ทำท่าทางคล้ายกับการสูบบุหรี่
ลักษณะเหมือนพ่นลมออกจากปากเพื่อที่จะเหมือนกับท้าทายอาจารย์
แล้วพ่นใกล้หน้าหน่อยแล้วย้อนถามอาจารย์ว่าแล้วอาจารย์สูบหรือเปล่า
เท่านั้นแหละฮะอาจารย์ก็ฟิลขาดกระชากคอเสื้อเวียงเพื่อนเนี่ยฟาดกับกำแพงห้อง
เตะด้วยใช้เก้าอี้ฟาดด้วย
แล้วก็นะฮะข่มขู่ต่อว่า
ด้วยหลายถ้อยคำตามคลิปเลย
คือเด็กมสองเนี่ยหลายคนบอกว่าผิดจริงก็ผิดนั่นแหละ

แต่คนเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องมีการอดทนอดกลั้น
แล้วก็อดทนต่อนิสัยเกรกมะเรกเกเลของลูกศิษย์
ถ้าลูกศิษย์ไม่ได้แบบโอ้โหถึงขั้นเอาปืนเอามีดจะมาไล่ทำร้ายนะ

ระงับเหตุนะเอาเด็กให้อยู่
หรือว่าลงโทษเด็กด้วยวิธีที่มันไม่ใช่แบบนี้ไหม
ใช่ค่ะแล้วเพื่อนน้องก็โดนเตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็มีเตะด้วยใช่ค่ะ ตามที่ทวิตบอกมาค่ะ อาจารย์เขาก็
ไม่ใช่แค่การกระชากคอหรือแบบว่าแค่ไอ้สั่งสอนด้วยคำพูดอะไร มีเก้าอี้ฟาดเหรอ ใช่ค่ะเก้าอี้ด้วยค่ะ ก็
ใช่ค่ะแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเคยติดคุกมาแล้ว
ที่น้องเล่ามาก็คือเขาว่าถ้าเวลาเขาสอน
เขาก็จะดีแบบว่าไม่มีอะไรมากวนใจเขาก็จะแบบดีด้วย
แต่ถ้ามีอะไรมากวนใจเขานิดนึงเขาก็จะเป็นอย่างในคลิป
เพราะว่าอารมณ์โมโหง่ายอะค่ะแบบ
จากที่ฟังมาก็ว่าเวลาสอนก็สอนดีใจเย็น
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบโมโหก็น่ากลัวอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าครูก็ไม่มีสิทธิ์ไปแบบไปทำร้ายร่างกายนักเรียนอยู่ดีอะค่ะ

ในเมื่อเป็นครูก็ต้องมีแบบวุฒิภาวะมากกว่านี้ค่ะ
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันที่ครูบอกว่าเคยติดคุกแล้วหนู
คือคนมีประวัติขนาดนั้นทำไมถึงมาเป็นครูได้
มีการไปขึ้นศาลแล้วมีพ่อไปประกันตัว
คือลักษณะว่าคุณครูจะคุยเหมือนแบบว่าเอ่อ
ตัวเองยังเล็กอยู่นะยังไม่เท่ากูหรอก
ว่าตอนนี้พ่อแม่ของเด็กนักเรียนกับทางอาจารย์เนี่ยได้มาพูดคุยมาปรับความเข้าใจทำความเข้าใจกันแล้วนะครับ